ถามว่าที่น้องเมย์กลัวเพราะว่ามันจะมีเขาขู่ใช่ไหม
บอกว่าถ้าหนีไปเขาจะฆ่ายกครัว
คุณผู้ชมบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นแค่คำขู่หรือเปล่า

เพราะว่าที่อุตรดิษฐ์มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วนะคะ
เป็นลูกเขยค่ะคลั่งมากหึงหวงภรรยาสุดท้าย
บุกฆ่ายกครัวภรรยาห้าศพเลยนะคะ
ลูกเขยรายนี้ก็คือนายธีรพลปิ่นอมรค่ะอายุสามสิบเก้าปี
ใช้ปืนขนาดเก้ามอมอยิงคนในครอบครัวภรรยานะคะ
จุดแรกเนี่ยที่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบเอ็ด หมู่สองในตำบลพญาแมนอำเภอพิชัย
ผู้ตายคือนางน้ำพึ่งอินทรสิตอายุสี่สิบแปดปีเป็นแม่ยาย
แล้วก็มีนางน้ำผาอินทรสิตอายุ สี่สิบแปด ปีเป็นคู่แฝดของนางน้ำพึ่ง
รวมถึงนางกระหนกวัยอินทรสิตวัยห้าสิบสามปีพี่สาวของนางน้ำพึ่งด้วย
ส่วนจุดที่สองไปอีกบ้านหนึ่งค่ะบ้านเลขที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดในตำบลพญาแมนอำเภอพิชัยเหมือนกัน
ผู้เสียชีวิตคือนายวิรัติกิ่งแก้ววัยสี่สิบแปดปีพ่อตา
และนางกัญญารัฐกิ่งแก้วภรรยาของผู้ก่อเหตุนี่แหละ
ไล่ยิงเขาสองบ้านเสียชีวิตกันไปทั้งหมดห้าศพด้วยกันค่ะ
นอกจากนี้ยังมีผู้บาดเจ็บอีกสองรายด้วยก็คือนายเอกราชกำแหงแล้วก็นายเขียวยีมุบ
เป็นญาติกับผู้ตายนะคะตอนนี้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอุตรดิษฐ์แล้ว
สาเหตุการก่อเหตุครั้งนี้เนี่ยนะคะชาวบ้านเขาเล่าบอกว่า
ผู้ก่อเหตุเนี่ยนายธีรพลเนี่ย มีปัญหาทะเลาะกับภรรยาบ่อยครั้งมากจากเรื่องหึงหวง
เมื่อวานนะคะทะเลาะกันตั้งแต่เช้าแล้วภรรยาก็หายออกจากบ้านไปเลย
นายธีรพลก็ตามหาเลยค่ะขับรถตามหาว่าภรรยาไปอยู่ที่ไหน
มาก่อเหตุแบบนี้ขึ้นซึ่งหลังจากก่อเหตุแล้วก็หลบหนี
หนีไปเลยตอนนี้มีการแจ้งประสานให้โรงพักทุกแห่งตั้งด่านสกัดคนร้ายแล้วนะคะ
มั่นใจว่าจะสามารถจับตัวคนร้ายได้ในเร็ววันอย่างแน่นอน
นายอภิษฎบุญเสือกำนันตำบลพญาแมนบอกว่า นายธีรพลที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ยเพิ่งจะมาอยู่ที่นี่ได้ปีกว่าเอง
แต่ซื้อรถเกือบสิบคันอ้างบอกว่าเล่นหุ้นมีเงินก็เลยซื้อรถเยอะ
แต่ตำรวจเขาสงสัยมันดูแล้วไม่น่าเป็นไปได้ค่ะ
ไปตรวจสอบประวัติดูเพราะสงสัยว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับเครือข่ายค้ายาหรือเปล่า

และนิสัยของนายธีรพลเนี่ยนะมุทะลุใจร้อนทะเลาะกับภรรยาก็บ่อย
กำนันเองก็เตือนแล้วนะบอกว่าระวังไว้นะผู้ชายคนนี้ประวัติเขาก็ไม่ชัดเจนด้วย
ลักษณะก็ดูแล้วมันมีน่าสงสัยหลายอย่าง
ปลายปีที่ผ่านมาเคยหายไปเดือนนึงเลยค่ะ
หายไปไหนก็ไม่รู้แล้วก็เอารถทั้งหมดออกไป
กลับมาอีกครั้งเนี่ยมาบวชอยู่สองสามวัน
แล้วก็ศึกออกมาปลายธันวาคมที่ผ่านมานี้เอง
แล้วก็มาก่อเหตุนี้ขึ้นค่ะ